ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับศาลตำรวจชลบุรีร้องอัยการร่วมสอบคดี
รีดหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะฮะตามพรบอุ้มหายจี้เปลี่ยนคนทำคดีนะครับ

นนศรีราชท่านเป็นสารวัตรสอบสวนที่สพหนองขาม
นะครับก็เรียกว่าเอ่อ อีกหนึ่งท่านนะครับ
ก็คือร้อยตำรวจเอกสมบุญบุญดาเลิศนะฮะ
คือทั้งสามคนนี้นะเป็นสามผู้ถูกกล่าวหานะครับ
ในข้อหามหนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยนะครับคดีรีดทรัพย์
แก๊งเว็บพนันออนไลน์จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทนะครับ
เดินทางมาพร้อมกับทนายความเพื่อยื่นหนังสือ
ร้องเรียนกับทางนายกุลธนิต มงคลสวัสดิ์
ท่านก็เป็นอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน
โดยคำร้องเนี่ยระบุนะเรื่องบอกว่า
ทั้งสาม ฐานะที่ถูกผู้กล่าวหาเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้
ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะจากการสอบสวน
ไปดำเนินการจากตามพรบอุ้มหายมาตราสามสิบเอ็ด วรรคสาม
เพื่อให้อายการเนี่ยตรวจสอบหรือว่ากำกับการสอบสวนทันที
จึงมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับจากทางอธิบดีอัยการ
ให้เข้ามาตรวจสอบการสอบสวนนะครับว่าเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า
เนี่ยนะฮะ พร้อมอ้างถึงการให้สัมภาษณ์ของ
ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าจะทำถูกขั้นตอนตามพรบอุ้มหาย
ทั้งยังมีการกล่าวอ้างพฤติการในฐานกระทำความผิด
ของกลุ่มผู้ต้องหาผิดมาตามพรบอุ้มหาย

แต่ในกระบวนการสอบสวนพนักงานสอบสวนกลับไม่ปฏิบัติตาม

คือนอกจากนี้นะครับยังหลีกเลี่ยงไม่แจ้งข้อหา
ทั้งนี้ในหนังสือรายงานเหตุอุจกัน

แสดงให้เห็นว่าการกระดำเนินคดีกับพวกตนเองนั้น
ทั้งสามคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบมาพากลว่าแบบนั้น

ส่วนบิ๊กโจ๊กก็ตอนนี้โอ้โหปราบปรามอย่างหนัก
นะครับเว็บพนันออนไลน์นะครับนะฮะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป